เหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุผู้หญิงคนนึงขับรถมา
แล้วปรากฏว่าชนแบรีเออร์ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะ
ค้างอยู่บนต่อหม้อสะพานที่กำลังก่อสร้าง
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นหลายคนถามเลยว่า
ทำไมไปชนแบรีเออร์ได้คนขับรถหลับในหรืออย่างไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพโพนทองนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยปู่กุดเป่ง
กู้ภัยทางหลวงโพนทองมาตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้

ป้ายเป้ยมีแบรีเออร์กั้นมีติดฟงติดไฟอะไรตรงนี้ค่ะ
อยู่ที่ตำบลสะนกแก้วอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เขากำลังขยายสะพานจะเพิ่มเลนจะเพิ่มช่องทางการจราจร
แล้วดูสิรถมาค้างตึ่งอยู่ตรงนี้
เป็นนิสสันแอเมร่าสีน้ำตาลค่ะ
แท่งแบรีเออร์ที่วางกั้นแนวก่อสร้างสะพาน
รถก็พลิกตะแคงข้างค้างอยู่ตรงต่อหม้อสะพาน
ดูสิข้างหน้าน่ะยุบนะพังเสียหาย
แล้วในรถคนขับรถเป็นผู้หญิงนะคะ
นางสาวไพรินอายุสี่สิบเจ็ดปี
มีแผลถลอกมีรอยฟกช้ำตามร่างกายคือจุกแหละ
แน่นหน้าอก ติดอยู่ในรถนะ

ใช่ค่ะนี่ต้องเอาตัวคนเจ็บออกมามาปฐมพยาบาล
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลโพนทองนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่ก่อสร้างสะพานเขาก็เล่าให้ฟัง
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็พักอยู่ที่เอ่อ
พักอยู่ที่เพิงพักข้างสะพาน
มันดังโครมแล้วหลังจากนั้นพอมาดู
โอ้โหรถคันนี้ไปค้างอยู่ตรงต่อหม้อ

ผู้หญิงคนขับหลับในไหม

ทีนี้ค่ะตัวคนขับนางสาวไพรินเนี่ย
เธอไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักนะ
ยังให้การได้ยังพูดได้ยังสื่อสารได้
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถออกมาจากร้านอาหารอยู่ก่อนถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสักโลหนึ่ง จะกลับบ้านทีนี้พอมาถึงตรงเนี้ย ถามว่าหลับในหรือเปล่า
บอกว่าเปล่าไม่ได้หลับในนะมองเห็นแนวแบรีเออร์ที่กั้นทางไว้
แต่ว่ามีรถยนต์ขับสวนทางมา

ตัวคุณไพรินก็พยายามที่จะแตะเบรก

พุ่งไปชนแบรีเออร์ไปค้างอยู่ตรงต่อหม้อสะพาน

ตกใจตะโกนเรียกให้คนช่วย
กลัวเหลือเกินว่ารถเธอน่ะจะตกลงไปข้างล่าง

ที่มีเจ้าหน้าที่ที่เขาก่อสร้างสะพานอยู่

เธอตกใจเอาง่ายรถที่สวนมาเธอตกใจพยายามที่จะ
ไปดูพื้นที่จุดที่เกิดเหตุค่ะถนนตรงนี้นี่คุณผู้ชมภาพ
เมื่อเช้าค่ะถนนเสรภูมิพลทองขาเข้าพลทองเนี่ยนะคะเห็นไหมป้ายสีส้มเนี่ย
เครื่องจักรกำลังทำงานมีแบรีเออร์กั้นตลอดเลยนะ
มีสัญญาณไฟเตือนก่อนจะถึงจุดก่อสร้างเนี่ยสักสามร้อยเมตรได้
ซึ่งตอนนี้พื้นที่ตรงนี้เขาอยู่ระหว่างการขยายถนนไง
ส่วนรถล่ะรถคันที่ประสบเหตุมีภาพให้ดูไหม
นี่คุณผู้ชมรถคันที่ประสบเหตุเนี่ย
ก็ยังค้างอยู่ที่เสาต่อหม้อแบบเนี้ย เออ อืม
อยู่ระหว่างรอรถสไลด์มาลากรถคันนี้ไป
นี่ได้เห็นสภาพรถตอนกลางวันแบบนี้มีแสงสว่างแบบนี้
น่ากลัวนะคุณฮะ ก็กลัวเลยตอนที่คนขับ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ากลัวจะตกลงไปอะ เออ
ถ้าร่วงไปทั้งคนทั้งรถแล้วแย่เลยนะคะทีนี้เรื่องคดีความเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจเขาถ่ายภาพเขาเก็บหลักฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็จะต้องเชิญตัวคุณไพรินที่เป็นคนขับรถเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ